เจ้าของกิจการทั้งหลายค่ะแล้วก็ดารานักร้องของเราเนี่ยเขาก็มีกิจการเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ
มีร้านเอาหงอาหารค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้กลับมาเปิดอีกครั้งแล้ว
ก็ดีใจเลยคุณผู้ชมค่ะไปดูที่คนแรกกันดีกว่า
คู่แรกเลยค่ะพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่บอยพีชเมเกอร์ของเราเอง
นี่แหละแล้วก็แต่ว่าถึงปิดร้านไปเขาก็ไม่เคยห่างหายจากหน้าจอเราไปไหนนะ
เพราะนี่เลยน้ำใจสองคนนี้นะให้ทำให้เราได้รู้
นะคะเกี่ยวกับเขาทำตู้กับ เออนะคะเป็นรถพุ่มพวงนั่นแหละนะ รถพุ่มพวง
ไปส่งตามส่งน้ำใจเนาะตามคนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ล่าสุดนะได้เวลาที่พวกเขารอคอย
ระดมกำลังลูกน้องในร้านลงมือทำความสะอาดร้านของตัวเองเลย

เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วมันดีใจเนาะ
แล้วก็หลังต้องปิดมานานสามเดือน
โดยเขียนแคปชั่นว่าเรื่องวุ่นของวัยรุ่นได้เปิดร้าน
ส่วนพี่เจี๊ยบค่ะก็ลงคลิปวิดีโอ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าตื่นเต้นเหมือนเปิดร้านครั้งแรกเลย
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกร้านเช่นกัน
งานนี้บรรดาเพื่อนในวงการแล้วก็แฟนคลับนะก็เข้ามายินดีค่ะ
แล้วก็อวยพรให้ขายดิบขายดียิ่งขึ้นไปด้วย
นี่ซึ่งดูแล้วนะเขาก็เข้มงวดเรื่องความสะอาดมากเลยนะ
แทบจะล้างร้านทุกส่วนเลยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเชื่อว่าหลายคนก็รอคอยบรรยากาศ
ในการกลับมานั่งกินข้าวกับเพื่อนกันนานอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนคนนี้ค่ะกิจการร้านอาหารเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับพิธีกรชื่อดังคุณพีเคปียวัตรค่ะ
เจ้าตัวนี้นะคะได้โพสต์คลิปพร้อมกับภาพนิ่งในขณะที่อยู่ในร้านนะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าวันนี้เปิดแล้วครับ

ซึ่งก็มีภาพนะคะก็โอ้โหเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำความสะอาด

เรียกได้ว่าร้านนี้ก็สะอาดปลอดภัยคุมเข้มอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ
ท้องกันไปแล้วคุณผู้ชมเรื่องความสวยความงามอย่าพร่องค่ะ

สะดุ้งเลย
นี่พาไปดูนะคะคุณฟลุ๊กจีระค่ะ
กลับมาประกาศนะคะว่าเปิดแล้วจ้า

คลินิกของผมพร้อมให้บริการแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมมาตรการความปลอดภัยสูงสุด
มั่นใจได้เลยนะครับว่าให้แพทย์
แล้วก็พนักงานได้รับการตรวจก่อนบริการทุกคนนะคะ

มีหลายสาขาดิฉันก็เป็นคนนึงใช้บริการแล้ว

คือก่อนหน้านี้ใช้แล้วแต่ว่าครั้งนี้ยังไม่ได้ไป

นี่ก็ชวนไปเหมือนกันร้านของใบเตย

เพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เล็บมันขบมากเลยตอนนี้

คุณผู้ชมก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์อวยพร

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไปได้นะแต่ว่ามาตรการความปลอดภัยนี่ต้องคุมเข้มสูงสุดนะ
อย่าไปตู้มเดียวอันนี้ไม่เอานะ